ให้กับบริษัท ที ที ซี นะครับ แล้วก็ ที ที ซี เขาบอกว่าขั้นตอนในการดำเนินคดีของเคป๊อปลิขสิทธิ์เขาเนี่ยเขามีขั้นมีตอน ไม่ใช่ไปล่อซื้อแล้วไปจับกุมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งเป็นตัวอย่างของข่าวนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ
แล้วก็ในส่วนของผู้เสียหายคนอื่นเนี่ย
ก็น่าจะมีทิศทางไปในทิศทางที่คลี่คลายมากขึ้น
แต่สิ่งที่ยังไม่จบก็คือว่าอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกัน
กึ่งคาดเคลื่อนหรือกึ่งไม่ครอบคลุมก็ได้
ถึงลักษณะความเข้าใจของกฎหมายลิขสิทธิ์อยู่นะคะ
คือที่เราพูดกันเรามักจะแบ่งเป็นสองสามชั้น

คือตัวการ์ตูนที่น้องผู้หญิงที่ทำกระทงนั้นถูกจับไป
ผิดหรือไม่ผิดนะคะคือผิดหรือไม่ผิดจากการกระทำของเขานะคะ
แล้วก็สองคือว่าวิธีการที่ไปจับเขาเนี่ยทำให้เขาผิดหรือไม่ผิด
เพราะมันเข้ารักษณะที่เราอาจจะเรียกภาษาปากเรานะคะ
คือล่อซื้ออันนี้อยู่สองข้อที่มัดเรื่องนี้อยู่นะคะ
แล้วก็ทำให้มีคนที่เข้ารักษณะผู้เสียหายเนี่ยหลายคนบอกนี่ก็โดนนั่นก็โดน
จังหวัดนั้นก็มีจังหวัดนี้ก็มีแล้วไม่ได้โดนเฉพาะตัวการ์ตูนที่
อย่างที่เราเห็นในข่าวคือลิลักคุมะนะคะหรือว่ากาฟิลก็แล้วแต่
ซึ่งเป็นคนละบริษัทกันนะคะ นอกเหนือจากนี้มีตัวการ์ตูนที่ถูกพูดถึงอยู่
คลี่คลายไปก่อนคนอื่นเลยนะคะเพราะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดถึงว่าถ้าดูจาก
คำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยตัดสินเอาไว้แล้วนั้น พูดสรุปภาษาชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยนะคะก็คือว่า โดราเอมอนไม่ได้มีความคุ้มครองแล้วสามารถนำมาใช้ได้อันนี้พูดภาษาปากของเรานะคะทีนี้
ว่าคำพิพากษาสารดีการนั้นมีจริงไหมมีจริงค่ะแต่ว่าไม่ได้มีคำพิพากษาเดียว
มีคำพิพากษาอื่นที่เข้าลักษณะเดียวกันเข้าลักษณะเดียวกันหมายถึงพูดถึงโดราเอมอนเหมือนกัน
อยู่ด้วยเพียงแต่ว่าที่หยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างของข่าวเป็นคำฟ้องที่พุ่งไปที่ การเป็นศิลปะประยุกต์
ไม่ได้พุ่งไปที่อีกวิธีการมองหนึ่งซึ่งถ้าตามกฎหมายคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ
ดิฉันพยายามอธิบายให้ถูกต้องอยู่และพยายามให้สั้น ถ้าจะใช้คำอธิบายอีกวิธีการหนึ่งคือมันมีงานอีกแขนงหนึ่ง
คืองานศิลปกรรมลักษณะงานจิตรกรรมถ้าคุณผู้ชมจำได้อาจารย์ไพบูลย์โฟนอินกับเรา
อธิบายแบบนี้แหละแต่ตอนนั้นเวลาสั้นวันนี้เราก็เลยเชิญมาคุยอีกครั้งพร้อมกันกับที่
ซึ่งออกหนังสือมาเมื่อวานนี้มีลายเซ็นของกรรมการผู้จัดการนะคะ
อันนี้ฉันสรุปย่อ มันจะมีสองคำค่ะคุณผู้ชมที่เราจะต้องคุยให้รู้เรื่องวันนี้
ต้องอ้างไปมากกว่าหนึ่งคำพิพากษาสารดีกาค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นเอาให้หมดไปเลยไหมคะ
มีน้องอยู่หนึ่งคนโดนจับคล้ายกันแบบนี้เลย
แล้วไม่ใช่กาฟิลไม่ใช่ลีลักคุมะไม่ใช่โดราเอมอน
เป็นการ์ตูนวันพีซ สู้คดี แล้วชนะค่ะ
ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้ว
ท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกน้องเอเอา
เอาที่โดนจับมาให้ดูด้วยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนสู้คดีสู้กันแบบไหน
เจ้าตัวน่ะซื้อของมีลิขสิทธิ์มานะคะแล้วก็ขาย
แต่คนที่มาจับบอกว่าของเขาที่ขาย ผิดลิขสิทธิ์
ส่วนวันนี้อีกหนึ่งท่านที่จะอธิบายทั้งรายการให้เราฟังเลยคือ
อาจารย์ภัยบูลอมรพินโยเกียรติค่ะ
นัก ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายลิขสิทธิ์แนะนำแบบนี้ดีกว่า
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อธิบายเหนื่อยมากเลยเพราะว่ากลัวพูดผิดกฎหมาย อาจารย์ครับ
ยังไม่มีอะไรผิดความหมายใช่ไหม ถูกต้องครับเข้าใจง่าย
อาจารย์แก้จอมขวัญได้ตลอดรายการไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ว่าจะไม่ต้องคุยแต่เอาซะหน่อยดีกว่า
เพราะว่าเพิ่งจบการสู้คดี
ใช่ไหมคะเรียกเอนะครับ
สองกล่องที่ว่านี้ตัวการ์ตูนถ้าคุณผู้ชมอ่าน
เพราะเอิญอ่านด้วยเลยรู้จักลูก

ตอนนั้นที่โดนไปโดนจับไปเนี่ย
ว่าคุณขายของผิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยโดนเมื่อตอนไหน
โดนวันที่สามสิบกรกฎาคมปีหกหนึ่งครับผม

แล้วสู้คดี เดี๋ยวก่อนนะ
วิธีตอนโดนจับเนี่ยเหมือนข่าวที่เป็นอยู่ช่วงนี้ไหม

ผมลงขายในผ่านช่องขายดีก่อนนะครับ
แล้วปรากฏว่าก็มีล่อซื้อคนนึง
นะครับก็ได้เข้ามาติดต่อช่วงเช้า
สักพักก็คือในใบแจ้งความเนี่ยเขาไปแจ้งประมาณช่วงบ่าย
นัดผมช่วงเย็นระยะเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง

เพื่อทำการล่อซื้อแล้วก็ได้สั่งสินค้าจากผม
ที่จะเป็นที่ผมเอามาเขาบอกว่ามีอะไรเอามาให้หมดเลยเดี๋ยวพี่จะดู
แล้วทีนี้เขาก็มีแชทมาว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ
กี่โมงอะไรยังไงสักพักหนึ่งประมาณช่วงบ่ายสาม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมส่งเพื่อนผมไปนะครับ
เพราะว่าแฟนผมแขนขาดผมก็เริ่มเอกใจนะ

ในแชทอันนั้นเขาอ้างมาอย่างนี้โอเคแล้วกันขอเบอร์อีกคนนึงมาแล้วกัน

และสักพักผมก็ไปยืนรออยู่หน้าห้างสรรพสินค้า
แล้วก็มีชายคนนึงเดินออกมาจากในห้าง
ก็อ้างว่าเป็นลูกค้าที่มาเข้าติดต่อซื้อแทน
แทนเพื่อนเขาที่ พาแฟนไปนู่นไปนี่ลงบงโรงพยาบาลนะนะ สุด

ใช่สักพักนึงผมก็เปิดสินค้าให้ดู
ว่ามีสองชิ้นเขาก็หัวเสียมาก
เพราะเขาบอกว่าเอ้าทำไมในที่สั่งมีแค่นี้

สักพักหนึ่งอ่าโอเคโอเคสองตัวก็สองตัว

ก็กำลังจะเปิดอะไรให้เขาดูให้เขาเช็คสินค้า

มันมีผู้ชายอีกคนนึงเสื้อสีเขียวมาถ่ายรูป

หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ขออนุญาตนะครับ

เรียก ชุด เรียกมาปุ๊บเลยแล้ววง วงเล็บเรียก พวกเงี้ยเหรอ มันเรียกเออ
ในเหตุการณ์นะตอนนั้นมีเด็กมาด้วย
ทำให้กลมกลืนเข้าไปอีกไม่รู้ด้วยว่ามีการล่อซื้อ

ประมาณประมาณคือยังเล็กอยู่เลยผมก็ไม่รู้

คนเดียวกันกับที่อ่าทีนี้พอพอ

เรียกพวกมาเสร็จก็อ้าวสวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์
ก็อ้างตัวเลยแต่ไม่มีบัตรไม่มีอะไรโชว์นะ
มาโชว์แค่ว่าใบบันทึกประจำวันกับใบรับมอบอำนาจ
แต่เอกสารปึกใหญ่เลยแต่ผมไม่ได้ดูเลยทั้งสิ้น
มีตำรวจมาด้วยไหมมีคน อ้างเป็น ตำรวจไหม มาทีหลัง ครับ
มาทีหลังครับแต่มาชุดเต็มยดเลยนะ

แต่มาทีหลังนะไม่ได้เปิดมาเปิดมานี่ตำรวจมาเลย

มากี่นายคะที่มา ชุดเครื่องแบบตำรวจหนึ่งครับผม
ยังไง อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยแจ้งไว้ที่สภ.ปากเกร็ด อ่า
ตอนเดี๋ยวนะคะตอนที่เอตกลงซื้อขายกันเนี่ยคือเอขายใน
ใน ขายในช่องทางขายดีใช่ไหม ขายดี ใช่ไหมคะ ตอนที่ ครับ ผม
ตกลงซื้อกันซื้อสองตัวนี้ ซื้อสองตัวนี้ แล้ว ครับผม ครับ
ตอนที่เขาบอกว่าอ้าวทำไมเอามาแค่นี้ เพราะว่านายชัยก็บอก
ว่าคือมีอะไรเอามาให้หมดแต่ผมมีแค่สองชิ้นนี้
เรียนตามตรง ที่ตอนที่เขาสั่งซื้อเขาสั่งซื้อแค่การ์ตูนของเรื่อง
นี้เหรอหรือ ยังไง ทีนี้พอเอามาสองตัวนี้เนี่ยนะคะสองตัวนี้ไปพร้อมไปไปไปอย่างนี้เลยไหม ครับผม ครับก็คืออีกตัวหนึ่งจะผมไม่ได้นำกล่องไปเพราะว่าโดยส่วนตัวของนักสะสมก็คือชอบเก็บกล่องไว้ อะก็อันเนี้ยไม่มีกล่องไปด้วย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นมือหนึ่งผมไม่ได้แกะ อ่าอ่า อ่า ตัวเนี้ย
ไม่มีกล่องเพราะฉะนั้นในในที่เกิดเหตุตัวนี้ไม่มีไอ้ไอ้กล่องนี้ไม่มีถูกไหมคะ จะเป็นจะเป็นตัวข้างในเนี้ยที่เราเห็นอ่าใช่ครับผม
ในภาพข่าวตัวตัวใช่ไหมคะตัวกับกล่องนี้ทั้ง ครับเป็นตัวเลย
กล่องที่ ข้างในคืออันนี้ ใช่ไหมคะคืออันนี้อยู่ในกล่อง ไปแ ล้วก็อีก ใช่ครับ ใช่ครับผม ค รับ
โชว์ว่าอะไรครับ ตัวนี้กับอันนี้ใช่ ก็จะเป็นเป็นตัวนี้ครับที่โดน
ในกล่องที่ไป ใช่ไหมคะทีนี้ตอนที่คุยกันตอน ใช่ครับผม
นั้นได้คุยไหมว่าตกลงเอาแล้วเอผิดอะไร ทำไมถึงจับ ผมก็ถามว่าอ้าวถ้าผมผิด
นี่ผมงานแท้นะนี่คุณดูเลยวัสดุเนียนมากเลย แล้วเขาก็อะแล้ว
ก็มีตำรวจ มาปุ๊บก็บอกเอ้ย ไปคุยที่โรง พักดีกว่าตอนตอนที่เจรจากันก่อนที่คนที่ในเครื่องแบบตำรวจจะมาเนี่ยนานไหมคะ อ่าโอ เค แป๊บเดียวครับไม่ ไม่ ไม่นานมากเพราะตอนนั้นมันชุลมุนเพราะว่าอยู่ๆคนนู้นมาคนนี้มาคือ มากัน ยังครับยังครับถ้ามีล็อกตัวผมคง ไม่แต่ ไม่มีล็อกตัวใช่ไหม
แล้วเพราะว่าคนมีอำนาจอะไรมาใส่มาล็อกตัวผมผมไม่มีอำนาจอยู่แล้ว
ทีนี้พอคุยกันบอกว่าคุณขายของเขาใช้คำว่าอะไร?

ก็หลังจากนั้นผมก็งงเลยฮะ

ก็มีชายในกลุ่มนั้นแหละเขาก็บอกให้ไปคุยที่โรงพักเถอะคนเริ่มเยอะแล้วก็คือเหมือนประมาณว่าประชาชนเริ่มให้ความสนใจจะเริ่มหยิบกล้องแล้ว
ก็มีในเหตุการณ์ก็คือว่าแม่ผมเนี่ยรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่าย เป็นวีดีโอ

ก็คือตอนโดนผมกับแม่อยู่ด้วย

ก็บอกว่าคุณถ่ายทำไมคุณถ่ายทำไมคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่าย

นะคราวนี้แม่ผมก็สวนว่า

คุณถ่ายใช่ไหมได้งั้นไปด้วยกัน

ทีนี้เรื่องมันก็จะไปชัดเจนขึ้นที่โรงพัก

ทีนี้ที่โรงพักตกลงที่ระหว่างที่เจรจาที่คุยกัน
ตกลง ที่คุณผิดคุณผิดอะไร
ก็เขาบอกว่าผมละเมิดลิขสิทธิ
แต่ก่อนจะถึงโรงพักเนี่ย

ลิขสิทธิ์มีอำนาจอะไรในการอธิบายขั้นตอนการจับกลุ่ม

เขามีอำนาจอะไรในการที่ไปขั้นตอนการจับกลุ่ม

แต่ผมก็ยังงงว่าเขามีอำนาจอะไรมาอธิบายตรงนี้

ชื่อบริษัทอะไรอย่างนี้คุ้นบ้างไหม?

เป็นบริษัทที่อยู่ในข่าวช่วงนี้

มันได้รับการพิสูจน์ในเบื้องต้นที่โรงพักไหมคะ

คือเอชนะคดีถูกไหม โดยชนะคดีโดยชี้แจงชัดเจนโดยคำ ครับ
พิพากษาแล้วว่าของที่คุณนำไปเพื่อขายไม่ได้ผิดลิขสิท
ถูกไหมคะ ครับผมเดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่าช็อตสถานีตำรวจ
เนี่ย มันเป็นประเด็นที่ว่าพอเมื่อถึงสถานีตำรวจปุ๊บตำรวจ
หายครับ หายไปจากการสอบสวนคือไม่ได้มายุ่งกับอะไรเลย
แต่ปล่อยให้ กลุ่มลิขสิทธิ์เนี่ยมาล้อมผมมาคุยหวานล้อมให้
เซ็นกระดาษเปล่า ไม่มีครับ ในห้องไม่มีตำรวจเลยเหรอ ขึ้นไป
บนโรงพักหรือเปล่า อาจจะไม่เจอ บนโรงพักนี่แหละครับ
ตำรวจได้ยังไงคะ คือคุณเอหมายถึงตำรวจคน ก็เขาไม่อยู่
ที่เจอที่ห้าง หายไปหรือว่าไม่มีตำรวจในโรงพัก ใช่ครับ
คือตอนนั้นรู้สึกจะมีคดีเกิดขึ้นก็คือร้อยเวรที่
จะรับเรื่องเนี่ยเขาไปออกปฏิบัติการหน้าที่ แล้วพอโรงพัก
ไม่มีตำรวจเลยเหรอคะถามว่ามีไหมก็คงจะเป็นถ้าแบบ
ปรับจราจรอยู่ตามห้องต่างๆอะอันนั้นน่าจะมีครับแต่ว่าที่
แบบมาบันทึกประจำวันอะไรอย่างนี้ตอนนั้นยังไม่มี ก็จะ
เป็นคุณเอคุยกับคนที่อ้างว่าเป็นคนแบบรับหน้าที่ใน
ใช่ครับแล้วก็เขากันพ่อผมออกไปห่างประมาณยี่สิบเก้า
ในโรงพักเขาจะกันคนหนึ่งไว้คุยกับพ่อผมและต่อรองว่าคุณพ่อเรื่องนี้
จบได้นะหนึ่งแสนบาทหนึ่งตัวนะครับที่ผมโดนหนึ่งแสนบาท
ตัวที่โดนคือตัวกล่องชมพูซึ่ง วันนั้นไม่ได้เอากล่องไปเอาใช่ครับ
เฉพาะตัวไปอ่าแล้วทำไมเอาแล้วไอ้ตัวนี้อะ ไอ้ตัวนี้พอเขาเห็นว่านี่เขาไม่
ยุ่งเลยเขาเขามีการแกะของผมด้วย แกะสินค้าผมด้วย ผมมานั่งดู
ทำไมกล่องมันเปิดอะก็คือ เขา หมายถึงยังไงนะครับ เขาดูจาก อะไรอะ
เขาดูจากอะไรที่ตัวนี้ไม่เกี่ยวเพราะมันเอาไปสองตัวนี่ คาดว่า
เพราะเนื่องจากว่าถ้าเขาเล่นเขาก็คงงานเข้าอะครับเพราะว่ามันมันมีพวกแห่ง
เงี้ยครับ สติ๊กเกอร์มีหลักฐานการยืนยันว่ามันเป็นงานแท้
เกิดเขาแจ้งก็แจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ได้อยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยในรายละเอียดกัน
ครับผม สรุปเดี๋ยวพี่ขวัญขอขมวดนิดเดียวคือตกลงเขาเรียกหนึ่งแสน
ครับ วันนั้นบนโรงพักจบที่เท่าไหร่คะ ตอนนั้นมีการต่อรองเหลือห้าหมื่น
สักพักก่อนร้อยเวรมาเนี่ยพอร้อยเวรมาปุ๊บเหลือสองหมื่นห้า
อ่าแล้วอะไรไงต่อ เสร็จปุ๊บก็คุยกันไปคุยกันมาเขาขอหมื่นห้า
แต่ตรงผมไม่มีเงินครับวันนั้น

ประกันตัวออกมาสู้คดีหนึ่งหมื่นบาท

ตอนนี้ชั้นประกันตัวแล้วจบที่หนึ่งหมื่นบาท

ก็ได้แค่ใบเอกสารที่ว่าได้ประกันตัวออกมาเฉยนอกนั้น

ซึ่งในระหว่างตั้งแต่หนึ่งแสนจนจบหนึ่ง
แล้วก็ได้เอกสารเขาเรียกถอนแจ้งความป่ะ
ไม่ใช่ครับผมผมสู้คดีได้ใบประกันตัวออกมาว่า

ตอนนั้นน่าจะสักสองทุ่มได้ครับประมาณ

มาขั้นตอนระหว่างสองหมื่นห้ามาเหลือหมื่นนึงคะ
ใช่ครับเหลือเพราะสองหมื่นห้าเนี่ยเขาตำรวจมาแล้ว
แล้วตำรวจรู้เรื่องการเจรจาอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

ตำรวจเขาก็คุยกับทางลิขสิทธิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วพอจากนั้นก็ผมก็ให้การกับตำรวจ

ผมก็เลยถามว่าทุนทรัพย์การประกันตัวของน้องเนี่ยเขาเท่าไหร่

คือ ตอนที่สู้คดีเอาแบบขมวดเลยนะ
ตอนสู้คดีคำพิพากษาออกมาเท่ากับว่า
ของคุณไม่ผิดลิขสิทธิ์หรือว่า
ขั้นตอนการจับแล้วเอาผิดคุณ

ผมชนะก็คือว่าเขามาถอนแจ้งความ

เขาเอางานอะไรไม่รู้มาตีว่าของผมเป็นงานจีน

ของแท้เนี่ยเขาเป็นงานเอางานเกาะแก้วมา
เป็นงานปั๊มหมึกเขาบอกว่าถ้าของแท้เนี่ย

ผมไล่เขาให้มาหามาสามรอบ
ที่คุณเอกำลังจะอธิบายให้ฟัง
คือจะบอกว่างานถ้าจะเอามาเทียบ

เรามักจะเรามักจะแทนว่าเป็นของไม่ถูกลิขสิทธิ์เป็นของ

เพื่อมาบอกว่าอันนี้ไม่ถูกลิขสิทธิ์หมายถึงอันนี้นะ
เขาไปเอาอีกแบบหนึ่งของอีกบริษัทหนึ่งเลย
แต่ว่าผลิตตัวการ์ตูนของเรื่องเดียวกันก็คือวันพีซมาตัวเกาะแก้วนึกออกไหมคะตัวเล็กๆเกาะแก้วอะมันเป็น

ว่าตกลงแล้วตกลงสรุปจบแบบไหนนะคะ
เราคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

รองคะตกลงของน้องที่ทำกระทงอายุสิบห้าโคราชอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่จบครับเพียงแค่เริ่มต้นเองครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะแปลว่าอะไรคะท่าน
เอ้าก็เพิ่งเริ่มต้นเองว่าพิสูจน์แล้วว่าวันนี้กระทงที่เป็นรูป หมีเนี่ย
ที่ที่อ้างกันว่าเป็นลิขสิทธิ์ของลีลาคุมะเนี่ยตอนนี้ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เป็นรูปเหมือน
แล้วก็ไม่ใช่เป็นลิขสิทธิ์ของลีลักคุมะเพราะไม่เหมือนกับ ลีลักคุมะเลยครับ
ค่ะทีนี้ในถ้าที่ฉันจะถามเพิ่มเติมไปเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเกิดว่า เหตุนี้เนี่ย
เผอิญทำแล้วเหมือนเปี๊ยบเนี่ย อาจจะโดนเหรอคะ?
ถ้าทำแล้วเหมือนเปี๊ยบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการต้องมาดูอีกว่าเป็นการกระทำไว้แล้วขาย
หรือเป็นการถูกว่าจ้างให้ทำหรือถูกจูงใจให้ทำ
โดยกลุ่มผู้ที่มาแจ้งความร้องทุกข์หรือกลุ่มผู้เสียหาย
อันนั้นก็จะไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าเมื่อมีการแจ้งให้ทำผู้เสียหาย
ก็ไม่สามารถเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายได้เพราะเป็นผู้ทำผิดร่วมด้วยกัน ค่ะ
นี่ค่ะท่านอีกหนึ่งอีกหนึ่งอันที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิติคือว่าตกลงแล้วเนี่ยวิธีการไปจับน้องเขาเนี่ยนะคะ

ถ้าพิสูจน์ออกมาว่าน้องเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด
และการไปจับ โดยรู้อยู่แล้วว่าไม่ผิดไปจับหรือไปจับโดยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีอำนาจ
อันนี้ก็จะผิดครับแต่ถ้าไปจับโดยมีอำนาจ
อันนั้นก็อาจจะเป็นที่เป็นประเด็นโต้แย้งได้ว่าเขาเข้าใจผิด
เขาเข้าใจว่าเขามีอำนาจเขาเลยไปจับ
ซึ่งในเรื่องนี้มาทีหลังพบว่าไม่มีอำนาจ
ดังนั้นเมื่อไม่มีอำนาจหรือว่าไปจับแล้วปรากฏเขาไม่ผิด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เงินในการชดใช้ความเสียหายไปเรียกว่าลาภมิควรได้ก็ต้องคืนเขาครับ ค่ะ
เรียนสรุปความแบบนี้ถูกไหมคะท่านรอง
ก็คือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทั้งล่อซื้อ
คือหมายถึงติดต่อนะคะแล้วก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็จับเขาในระหว่างที่ส่งของเนี่ย
ไม่มีอำนาจในการทำแบบนี้ใช้คำถูกไหมคะ
ขณะนี้เนี่ย ที่พูดถึงนี่คือตัวตุ๊กตาลีลาคุมะตัวเดียวนะครับ
ในส่วนตัวเดียวเนี่ยไม่มีอำนาจในการทำนี้เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดกฎหมาย
ซึ่ง สมมุติว่าถ้าถ้านะคะถ้าน้องทำผิดจริงวิธีการแบบนี้ถูกกฎหมายไหมคะ ที่สั่งค่ะ ที่น้องทำถ้า
ถ้าเยาวชนนี้ทำผิดจริงเอาปริ้นเอารูป รีแลกคุมะมาใส่เลยมาแปะเลยเนี่ยนะครับ
อันนี้ผิดจริงผิดจริงเขาก็มีอำนาจกระทำอย่างนี้หรือไม่
ต้องไปดูว่าใบมอบอำนาจเขาเนี่ยเป็นใบมอบอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ถ้าใบมอบอำนาจถูกต้องตามกฎหมายก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ได้
แต่การแจ้งความร้องทุกข์ก็ต้องไปแจ้งความในข้อเท็จจริงที่ว่าตัวเองไปล่อซื้อ
ซึ่งพอบอกล่อซื้อปุ๊บถ้าตำรวจรู้ว่าไปล่อซื้อมาแล้วจับ
ก็จะไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้ก็ไม่สามารถเข้าไปสู่กระบวนการจับได้เช่นเดียวกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นตุ๊กตาจริงตามลิขสิทธิ์ แต่กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานเกิดจากการไปสั่งให้เขาทำ
ไปจูงใจให้เขาทำ พยานหลักฐานนี้จึงใช้ไม่ได้ เข้าใจค่ะค่ะทีนี้
ถ้าจะรักษาสิทธิ์เรื่องลิขสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้ไม่มีชื่อบริษัทอื่นที่จะทำได้อันนี้ชัดเจนแล้วยังคะ
ตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาครับ
ท่านคะจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ในส่วนของคดีน้องผู้หญิง สิบห้า
อย่างที่ท่านบอกอาจจะใช้คำว่าเริ่มต้นนะคะ
แต่ทีนี้คดีอื่นในลักษณะเดียวกัน
จะจะออกมาในรูปเดียวกันไหมคะ
ครับคดีอื่นนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละคดีไม่เหมือนกัน
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมสั่งตรวจสอบทั้งหมดว่ามีสินค้าอันไหนบ้าง
ที่ไม่น่าจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์และมีการจ่ายเงินกันไป
เพราะฉะนั้นก็ต้องลื้อฟื้นขึ้นมาให้ผู้ที่จ่ายเงินไปแล้วได้ทราบ
แล้วก็ให้ผู้ที่รับเงินไปแล้วอาจจะต้องมารับผิดชอบในส่วนที่รับเงินไป

ค่ะสุดท้ายค่ะตกลงแล้วเนี่ยจากการที่ท่านตรวจสอบเบื้องต้นจนถึงวันนี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ยไม่รู้จริงว่าวิธีการมันผิด
หรือมีตำรวจที่ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบด้วยคะ
ครับในส่วนของที่เขามาแจ้งความเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งความว่าเขาไปล่อซื้อ
เขาไปสั่งทำผมได้อ่านในคำแจ้งความทั้งบันทึกลงประจำวันและคำให้การของผู้กล่าวหาแล้ว
เขาไม่ได้บอกว่าไปล่อซื้อเขาบอกว่าตรวจพบว่ามีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาขออภัยเขาตรวจสอบว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์สินค้า ครับ
แต่ทีนี้ในขั้นตอนอื่นที่คนสงสัยว่าขึ้นไปแล้วทำไมตำรวจไม่อยู่ด้วย
ทำไมไม่ได้มีขั้นตอนตรวจสอบก่อนว่ามีการเหมือนกับยัดเยียดความผิดในลักษณะการล่อซื้อหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยตำรวจถือว่าหลุดเลยตอนนี้หรือว่ายังยังต้องถูกตรวจสอบอยู่คะ
คำว่าตรวจสอบนั้นคือตรวจสอบในส่วนไหนครับ
เช่นวินัยหรือเรียนไม่แน่ใจว่าควรใช้คำแบบไหนถึงจะถูกต้องนะคะ
คือมีการตั้งกรรมการสอบตำรวจชุดที่เกี่ยวข้องสพที่เกี่ยวข้อง หรือว่าไม่เกี่ยวเลยคะ
ให้ทำการสำรวจตรวจสอบทุกโรงพักทั้งภาคสามคืออีสานล่างทั้งหมดว่า มีลักษณะแบบนี้อีกกี่คดี
และมีตำรวจคนใดเข้าไปเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจหรือร่วมรับผลประโยชน์ด้วยหรือไม่
ให้ทำการตั้งกรรมการขึ้นมาสืบสวนสอบสวนหาข้อที่จริงครับ
ขณะนี้ท่านได้ทำแล้วแล้วก็เพื่อความโปร่งใส
เพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนครับ
เราจะไม่ไว้หน้าใครในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ
เข้าใจค่ะท่านวิราชัยค่ะเรียนได้ขมวดทุกอย่างแล้ว

สวัสดีค่ะอาจารย์ภัยบูลค่ะ

เอาตรงไหนก่อนดีอะจับตรงไหนก็สนุกไปหมดเลยนะคะ
คือมันงงค่ะอาจารย์เอาของน้องเอก่อน
ของน้องเอก่อนอย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าเวลาเขาจับเขาจะไม่มาจับอย่างนี้นะ

คือตามปกติวิธีการทำของบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่คนจะละเมิดลิขสิทธิ์เขาเขาทำยังไงคะ
อ่าอย่างนี้ก่อนปกติกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยฮะก็คือจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์การ์ตูนต่างประเทศนะครับ
ซึ่งลิขสิทธิ์การ์ตูนต่างประเทศต้องบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือพวกยุโรปอเมริกาหรือญี่ปุ่น

พวกยุโรอเมริกาหรือญี่ปุ่นการ์ตูนต่างประเทศต้องเจ้าของลิขสิทธิ์คือพวกยุโรอเมริกาหรือญี่ปุ่น

อำนาจจะต้องมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างกาฟิล

ซึ่งเวลาส่งมาเขาจะตั้งให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งเข้ามา
แต่เวลาตั้งเข้ามาเนี่ยปัญหาคือเขามีความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงไหม
แล้วเขาเซ็นจริงไหมจะต้องไปเซ็นต่อหน้า กงศูนย์ของเขา
งั้นต้นฉบับมันต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันตีครั่งมา
แล้วมอบเป็นบริษัทคุณจอมขวัญ แล้วก็เป็นบริษัทของน้องเขานะครับ
ซึ่งปกติหนังสือมอบอำนาจพวกนี้จะไม่มีมอบช่วง
อ่าต้อง บริษัทนั้นทำเอง จะไม่มีมอบช่วง

ไม่ใช่แบบว่าไปซับเหมือนกับจ้างอีกบริษัทหนึ่งต่อไป

แล้วก็เวลาเขาส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาให้เขาจะไม่ให้จับอย่างเดียวครับ
เพราะว่าเวลาเขาขายเขามอบสัญญาให้คุณจอมขวัญเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่าย

เขาไม่ไว้ใจงั้นปกติปัญหาคือว่าเวลาเราทำสัญญา
คนส่วนใหญ่คิดว่าทำสัญญากับเอาการ์ตูนโดเรมอนมามีสิทธิในการจับไหม
ต้องเขียนว่ามอบอำนาจให้จับกุมด้วย
อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยต้องเขียนให้มอบช่วงด้วย

ทำไม่ได้ แล้วเขาก็จะสมมตินะคะ สมมติถ้ามีใครละเมิดเขาก็ปล่อยเหรอคะหรือ เอ่อเพราะอย่างนี้ครับในมุมของนักเนี่ยเขา
มองเน้นรายใหญ่ ต้องมีผลกระทบต่อยอดขายเขาจริงๆ ซึ่งเป็นยอดขายเป็นหลักร้อยล้านพันล้าน หรือมียอดขาย
ที่ สิบ ล้านขึ้นไป ยี่สิบ ล้านขึ้นไป เพราะฉะนั้นในมุมเขา ฟ้องเพื่อตัดวงจรในการขาย
เขาไม่เล่นบุคคลธรรมดา เพราะกฎหมายของอเมริกาญี่ปุ่นเหมือนกันว่า
เขามีเรื่องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะเด็กนี่ไม่มีเด็ดขาด
นะครับนั้นข้อสังเกตท่านผู้ชมคุณจอมขวัญและทุกคนเลยว่า
ถ้าไปจับเด็กหนึ่งรายหรือว่าเอาเงินหมื่นหนึ่งสองแสนแล้ว
ต่อรองแบบยังไม่มี เป็นเรื่องที่ดำเนินการเองทั้งสิ้นเลยส่วนใหญ่
คือถ้าเขาจะสาวเขาสาวเขาสาวที่มาของไอ้ของปลอมนี้
เขาจับโรงงานครับเพราะว่าเวลาเขาจ้างทนายความที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต
พวกนี้ชาร์จเขาเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมงละสามหมื่น

งั้นเวลาไปจับเนี่ยเขาไม่ต้องการค่าเสียหายนะครับ
เขาต้องการแค่ตัดแหล่งซึ่งจะเป็นโรงงาน

อันนี้ลองถามในมุม ที่ถามแบบปกป้องเจ้าของลิขสิทธิ์ บ้างนะคะ อาจารย์อย่างนี้ ก็ขายกันสนุกเลยสิคะ ครับ ครับ ครับ ไม่นะฮะเขาจะมีกลไกของเขา ก็คือว่าถ้าเป็นกรณีการจับกุมเนี่ย อ๋อ
จะมีการตรวจสอบแล้วต้องมีหนังสือแสดงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มาด้วยพร้อมกับ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่น แล้ว อืม ค่ะ
แปลภาษาไทยมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาดำเนินการเนี่ยดำเนินการแค่ตัวต้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดมีรายย่อยๆอย่างเงี้ยสมมุติว่ามี potential อย่างขายกล่องหนึ่งน้องเนี่ย
เป็นไปไม่ได้เลยเสียเวลาเสียค่าทนายความ นะครับอ๋อค่ะ
แล้วก็ในกรณีอย่างนี้เขาจะมีหนังสือเตือนไป
บอกว่าได้ยินว่าคุณมีการขายขอให้ระงับนะ

คืออย่างน้อยเตือนก่อนอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมความหมายคืออย่างน้อยเตือนก่อนอยู่แล้วแต่

ประเภทสี่ห้าคนไปยืนหน้าห้างแล้วมาอย่างเงี้ยไม่มี
งั้นเวลาพวกเราเจอเนี่ยกระดาษแผ่นเดียวมานะครับ ปฏิเสธไปเลยแล้วขอดูเอกสาร
อาจารย์ถ้าสมมุติแบบมีต่อหน้าแล้วมาเป็นปึกเหมือนกันล่ะ
มาเป็นปึกต้องแปลภาษาไทยแล้วเราดูเลยครับ
เป็นสิทธิของผู้ต้องหาในการขอดูได้ว่าคุณมีการมอบอำนาจมาถูกต้องไหม
ซึ่งถ้ามอบอำนาจต้องดูว่ามอบช่วงมายังคนที่มาจับเราหรือเปล่า
ถ้าไม่มีตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรับผิดชอบว่า
คุณตรวจสอบเอกสารก่อนจะรับแจ้งความหรือยัง
อาจารย์กำลังหมายถึงว่าจริงมอบช่วงน่ะมีได้ในการมอบช่วง
ให้ไปแบบเนี่ย แต่กำลังจะบอกว่าคือมีได้แต่ เท่าที่อยู่ในวงการไม่ค่อยเจอหรอกอย่างเงี้ย น้อยมากแทบจะ เขาไม่ว่าบุคคล
เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย จะมอบให้ นายไพบูลย์คุณจอมขวัญหรือน้องเออะไร
เรารู้จักว่าเขาเป็นใคร แล้วเขาจะไปหากินแบบนี้ไหมนี่คือสิ่งที่เมืองนอกเก็บมา ก่อนอ๋อเขาก็

เอกสารที่พูดถึงโดราเอมอนคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาอธิบายกันให้ชัดเจนเลยว่า
ตกลงที่เราเข้าใจว่าคำพิพากษาสารดีกาพูดแล้วเราเข้าใจความหมายว่า
เราเข้าใจความหมายว่านะคะ โดเรมอนเนี่ยได้แล้วลิขสิทธิ์จบแล้วตามอายุของกฎหมายที่กำหนดแล้ว
ไม่ใช่แล้วสิสักครู่ค่ะ
ซึ่งดูแลลิขสิทธิ์ของโดราเอมอนอยู่นะคะ
เราคุยกับคุณสาครริยสารนะคะคุณสาครสวัสดีค่ะ

คุณสาครคะเอกสารที่ออกมาลงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะคะความหมายทั้งหมดที่ต้องการจะบอกสังคมคือเรื่องอะไรคะ
คือเรื่องของอายุการคุ้มครอง ลิขสิทธิ์การ์ตูนโดราเอมอนนะครับ ค่ะ
ยังอยู่ในระยะเวลาอายุการคุ้มครองห้าสิบปีอยู่ครับ
ทีนี้อย่างนี้ค่ะที่เราเข้าใจกันก่อนหน้านี้ตอนที่มีข่าวเรื่องกระทงเนี่ยนะคะคือเราเข้าใจว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาพูดเอาไว้อย่างนี้อย่างนี้
เราก็สรุปความกันว่าของโดราเอมอนเนี่ยหมดแล้วลิขสิทธิ์อ่าไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกคุ้มครองแล้วอันนี้ภาษาชาวบ้านดิฉันนะคะ
อันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ผิดถูกไหมคะ?

คือ การ์ตูนโดราเอมอนเนี่ยครับครับเชิญค่ะ
ในเรื่องของการศิลปกรรมลักษณะจิตกรรม
ค่ะ ซึ่งมีอายุการครองห้าสิบปีครับ ค่ะ
ปีนี้นับตั้งแต่เผยแพร่หรือว่านับจากยังไง
นะคะ นับตั้งแต่โฆษณาครั้งแรกครับ

ก็จะครบอายุการคุ้มครองก็วันที่สามสิบพฤศจิกาสองห้าหกสองเนี่ยครับ ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าหลังจากวันที่สามสิบที่กำลังจะมาถึงของปีนี้พอดีเนี่ยนะคะ

มันยังมีสิทธิ์อีกสิทธิ์ตามกฎหมายอีกสิทธิ์หนึ่ง
ตามพรบเครื่องหมายการค้าสองห้าสาม
เป็นเรื่องของการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
คือทางบริษัทฟูจิโกซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า
ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่สำนักงานทะเบียน สำนักงานเครื่องหมายการค้าที่กระทรวงพาณิชย์ไว้ครับ
ครับซึ่งอายุคุ้มครองเครื่องหมายการค้านี้จะมีอายุคุ้มครองสิบปีและเราได้ต่ออายุคุ้มครองทุกๆสิบปีครับ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะจะหมดอายุความในด้านลิขสิทธิ์แล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าถ้าเกิดมีใครละเมิด ละเมิดเครื่องหมายการการค้าเนี่ยนะครับ
ก็คือทางทางเจ้าของเครื่องหมายการค้าก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้

ไปไปจับคนละเมิดลิขสิทธิ์ไปจับคนละเมิดเครื่องหมายการค้าด้วยหรือเปล่าคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าครับซึ่งซึ่งการที่จะไปตรวจจับ ลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้านี่
จะต้องได้รับมอบอำนาจจากทางบริษัทฟูจิโกะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่ได้รับมอบอำนาจในส่วนของการไปตรวจสอบจับกลุ่มคนละเมิดใช่ไหมคะ
ได้รับมอบอำนาจแล้วครับ ครับครับผมก็ คือเอ่อครับ อ๋ออ๋อ คือคือ

ใช่ครับผมได้รับมอบอำนาจในในการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับ บุคคลที่ละเมิดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวถ้าที่ฉันจะย้อนกลับไปตอนที่เรามีข่าวเรื่องกระทงใหม่แล้วมีการพูดถึงคำพิพากษาสารดีกา
หมดลิขสิทธิ์หมดอายุไปแล้วสามารถใช้ได้แล้วเอาผิดไม่ได้แล้ว
อันนี้ตกลงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันหรือสรุปความผิดหรือมันเกิดจากยังไงคะคุณสาคร
คือที่มีคำพิพากษาฉบับที่ มีประเด็นเป็นข่าวกันอยู่อะครับ
คือคือคดีนั้นเนี่ยก็คือลักษณะ เราก็ไปจับตามปกตินะครับ

ศิลปกรรมลักษณะจิตรกรรมนะครับแล้วซึ่งทางทางอัยการเนี่ย
ท่านท่านก็ได้ได้ คืออายการเนี่ยท่านร่างฟ้องเป็นศิลปะประยุกต์
นะครับ แล้วก็อ่าครับครับซึ่งซึ่งตรงนั้นเราเราไม่อาจจะ
นะครับแล้วก็ ในเมื่อคดีขึ้นสู่สารดีกา นะครับ
กับทาง ผู้พิพากษานะฮะศาลท่านก็ ดูที่คำฟ้องของอัยการว่า
ท่านฟ้องเป็นศิลปะประยุกต์นะครับ
ทางทางผู้พิพากษาท่านก็นำคำฟ้องตรงนี้
ถัดมา พิพากษาว่าเป็นศิลปะประยุกต์
อายุการครองยี่สิบห้าปี

ถ้าที่ฉันสรุปผิดคุณสาครแย้งจอมขวัญได้เลยนะคะ

ในส่วนของ ยี่สิบห้า ปีที่เราใช้ตัวเลขนี้พูดกันเนี่ยนะคะ
ของคำพิพากษาสารดีกาเนี่ย
คืออยู่ที่คำฟ้องไปเจาะเป็นศิลปะประยุกต์
มันเลยถูกจับด้วยยี่สิบห้าปีตามกฎหมายถูกไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ

ตัวเลขห้าสิบปีมันจะถูกกลับมาใช้ได้เนี่ย
จริงมันมีคำพิพากษาสารดีกาในในคดีอื่นอีกด้วย
ที่ไม่ได้ใช้ ยี่สิบห้า ปีศิลปะประยุกต์
แต่ไปเป็นศิลปกรรมลักษณะงานจิตกรรม
ซึ่งมีอายุห้าสิบปีเรียนสรุปถูกไหมคะ?
ครับมันจะมีคำพิพากษาฉบับเดียวนะฮะที่
ที่ศาลดีกาพิพากษาว่าเป็นอายุคุ้มครอง ยี่สิบห้า ปี
ก่อนที่จะมีคำพิพากษาฉบับนี้เนี่ย
ก็จะมีคำภาษาสารดีกาที่เอ่อ
พิพากษาว่าอายุคุ้มครองห้าสิบปี
แล้วก็หลังหลังจากที่มีคำพิพากษาปีห้าหนึ่งนะฮะ
ปีห้าสามก็จะมีคำพิพากษาอีกหลายฉบับนะครับที่
ที่พิพากษาว่าอายุการครองห้าสิบปี
เราจึงถึงยึดถือฉบับสุดท้ายตรงนั้นนะครับ
เข้าใจค่ะ ครับครับ ล่าสุดเนี่ยคือปีห้าสามค่ะ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่น่าจะนำมาพูดถึงกันได้
เรียนเข้าใจประเด็นข้อความที่คุณสาคอนอธิบายทั้งหมด

คาดว่าสรุปไม่ผิดเพราะอาจารย์ภัยบูลนั่งอยู่ด้วย
แต่ เวลาจะหมดแล้วยังไงขอบคุณคุณสาครก่อนนะคะ ครับ ผม

ค่ะ อาจารย์ไพบูลย์สรุปว่าอาจารย์สรุปให้

ก็คือถ้าเรามองที่รูปโดราเอมอนซึ่งเป็นขวัญใจพวกเราขวัญใจคุณจอมขวัญค่ะ
รูปโดเรมอนมันเป็นงานศิลปกรรม
ศิลปกรรมคือเป็นภาพวาดมันมีงานจิตกรรมด้วย

งั้นในตัวโดราเอมอนมันมีงานลิขสิทธิ์ศิลปกรรม ลายเส้นต่างๆ ที่มีภาพพิมพ์ อะไรต่างๆนะครับอืม อืม

กฎหมายบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยห้าสิบปี ถ้ากรณีบุคคลธรรมดาคือ อืม

คือคนที่เสียชีวิตไปแล้วฟูจิโกะฟูจิโอแต่ยังมีอีกคนหนึ่งอยู่
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยคุ้มครองตอนนี้ก็ยังไม่ตายครับ
งั้นบวกอีก ห้าสิบ ปี งั้นโดเรมอนในส่วนที่เป็นงานศิลปกรรมยังมีอยู่
แต่ส่วนที่เป็นศิลปะประยุกต์หมายความว่า
เรามีรูปโดเรมอนใช่ไหมครับ เรามาใช้กับสินค้า
เรามาประยุกต์กับสินค้ามาใช้กับแก้วน้ำ
มาใช้กับหมอนอะไรต่างไอ้ตรงนี้เวลาใช้ก็บอกว่า
นับแต่วันที่ศิลปะประยุกต์ออกมาใช้ครั้งแรกเนี่ย
ให้ระยะเวลาความคุ้มครอง ยี่สิบห้า ปี
แต่ฎีกาปีห้าหนึ่งเนี่ย จริงๆอะถ้าฟ้องในงานศิลปกรรมมันยังไม่หมด
แต่เขาไปฟ้องเป็นเรื่องงานศิลปะประยุกต์
ซึ่งสิบลาประยุกต์เนี่ยจริงๆถ้าโดยหลักด้วยความเคารพต่อศาลฎีกา
ผมคิดว่าในปี ห้าหนึ่ง น่าจะมีปัญหา
เพราะจริง ๆ แล้วเวลามันไปก๊อปเนี่ยมันก๊อปลอกงานที่เป็นภาพ
ใช่ไหมครับงั้นผิดงานเสียประกันงั้นความคุ้มครองมีอยู่
แต่ถ้าศิลปะประยุกต์หมายความว่า สองห้าหนึ่งสอง จริงๆเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ย

งั้นถ้าจริงแล้วถ้าขายแก้วน้ำนับเป็นยี่สิบห้าปี
งั้นปัจจุบันนี้ลิขสิทธิ์โดราเอมอนยังมีอยู่
เอางี้อาจารย์ โดราเอมอนเอาเฉพาะโดราเอมอนนะคะ ครับ
สรุปประโยคเดียวคือที่เราเข้าใจกันว่า
หมดแล้ว ไม่คุ้มครองแล้วไม่ใช่ ฮะ
ยังมีอยู่ ตามกฎหมาย ลิขสิทธิ์ในฐานะงานศิลปกรรมยัง มีอยู่
แล้วก็เขาได้รับความคุ้มครองเพิ่มตามกฎหมายเครื่องหมายการค้าด้วย

มีคำพิพากษาสารดีกามากกว่าหนึ่งฉบับ

และถ้าสรุปความคือโดราเอมอนลิขสิทธิ์เขา

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ